วอนขอความช่วยเหลือหลานชายของท่านนะฮะ

แต่ว่าหลานชายน้ำหนักตัวถึงสองร้อยสี่สิบกิโลกรัมนี่
ต้องนอนติดเตียงแบบนี้รอการช่วยเหลือนะฮะ
ตัวคุณยายเองก็บอกว่าไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
หลานชายป่วยหลายโรครุมร้าวจริงนะครับ
ทีนี้พอคุณยายร้องมา
ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ต้องลงพื้นที่นะ
ด้วยความเป็นห่วงทั้งตัวหลานชายที่มีน้ำหนักเยอะ
กับเป็นห่วงคุณยายเองที่มีอายุเยอะนะฮะ

ก็ไปพบกับบ้านปูนชั้นเดียวปลูกติดกัน
ภายในบ้านพบผู้ชายคนนี้ก็คือคุณบอย
นายชะยนัทเผ่าจินดานอนอยู่บนเตียง
ก็สภาพมีบาดแผลที่เท้าด้วยนะคุณนะ
เนื่องจากติดเชื้อแล้วก็บริเวณแผ่นหลัง
แล้วก็ก้นเป็นแผลกดทับขนาดใหญ่นะครับ
คุณบอยต้องใส่สายออกซิเจนตลอดเวลา

ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณยาย

คุณยายที่ดูแลน้องบอยมาตลอดนะครับ
เธอกำลังเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้กับหลานชายอยู่

เคยดูแลและเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
หลานแยกไปอยู่คนเดียวตอนอายุ สิบเจ็ด
ก็มีการไปมาหาสู่ตามภาษายายหลานบ้างแหละนะครับ

แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

บอกให้ยายยายช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อย

ทีนี้คุณยายก็เดินทางไปดูหลาน

พบว่าหลานชายเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว
ลุกไม่ได้แล้วติดเตียงแบบนี้แล้ว

นอนจมอุจจาระและปัสสาวะ อยู่ภายในห้องโอ้โฮ
ยายบอกโอ้โหยายสงสารหลานจับใจเลยนะฮะ

ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
ต่อมาวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
โรงพยาบาลแจ้งให้คุณยายมารับหลานชายกลับบ้าน
โดยหน่วยกู้ภัยสุรินทร์ช่วยเหลือเคลื่อนย้าย

เพราะว่าเจ้าของห้องเช่าขอให้ย้ายออก
เนื่องจากหลานชายก็ค้างค่าเช่าอยู่เก่าของที่เขาอยู่เดิมเนี่ย
หลายเดือนทีนี้ก็ต้องรับมาอยู่กับคุณยาย

เรื่องอะไรยังไงบ้างฮะ ตอนนี้ความเป็นอยู่ เรื่อง ความเป็นอยู่ค่ะ แพมเพิร์สรองฉี่นะ แล้วพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะของที่ บอยต้องใช้อะ ครับผม อืมตอนนี้คุณบอยจะป่วยติดเตียงฮะ ตอนนั้นคือยังปกติทุกอย่างใช่ไหมฮะ

แล้วเกิดมีการป่วยกระทันหันใช่ไหมครับ

มีทั้งเบาหวานความดันแล้วก็ไตไม่ค่อยดีใช่ไหม
ถูกไหมครับค่ะครับผมอืม
ตอนนี้คืออยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมครับ

มาช่วยเหลือใช่ไหมครับ ช่วยเหลือเพิ่มเติม นะฮะอยากมาให้
อยากให้มาช่วยเหลือจริงนะคุณยายบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนน้องบอยหรือว่านายชะยะนัทนะครับ

อนขอให้ผู้ใจบุญช่วยติดต่อประสานหมอที่เก่ง
เชี่ยวชาญด้านโรคอ้วนนำผมไปรักษาหน่อยครับ
ผมเจ็บปวดทรมานมากในการใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน
คืออยากใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่น
ไม่อยากให้คุณยายลำบากไม่อยากให้คนในครอบครัวลำบากนะครับ
หากท่านใดอยากช่วยเหลือก็สามารถที่จะส่งของไปได้นะครับ

แพมเพอร์ที่ทำแผลอะไรต่างนะฮะ
ก็สามารถส่งไปได้นะครับที่บ้านของคุณยายฮะ
ก็คือบ้านเล็กที่ สองร้อยห้าสิบทับสอง ถนนกรุงศรีนอก
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไป
รหัสไปรษณีย์สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์

โทรติดต่อคุณบอยโดยตรงได้เลยนะคุณนะ

ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สี่ สาม หก ห้า สาม หนึ่ง นะครับ